ส่วนที่นนทบุรีต้องบอกว่าอันตรายจริงนะคะ
ผู้หญิงคนนึงยืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย์ก็เรื่องปกติใช่ไหมคะ
อยู่อยู่ไม่รู้ตัวเลยค่ะถูกผู้ชายคนนึงล็อกเข้าไปที่คอ

ชาวบ้านแถวนั้นไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงนี่เขาก็ยังไม่ยอมปล่อยอยู่ดี
สุดท้ายอะค่ะตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่เลยนะคะ
ลองไปดูวินาทีนี้หน่อยว่าเขาปล่อยหรือเปล่า
คือโวยวายส่งเสียง ตะโกนตลอดเลยค่ะ ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้าถ้าไม่ได้ทำตำรวจก็ไม่มานะคะ

เขาไปล็อกคอผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย

ผู้ชายคนนี้ยอมปล่อยตัวหญิงสาว
แล้วตอนที่จะเข้าควบคุมตัวนี่โอ้โห
งัดทุกยุทธวิธีมาใช้เลยนะคะ
กว่าจะคุมตัวได้นี่ก็ทุลักทุเลพอสมควรเลยค่ะ
ตำรวจคุมตัวกลับไปที่โรงพักก่อนเบื้องต้นไปสอบปากคำ ครับ

ครับผมว่าผมเป็นบ้ากับบ้าครับผม เราชื่ออะไร ผมบอกไปพี่

ชื่ออะไร ชื่ออะไร ผมจะได้หาชื่อถูก โอ้ยครับผมบอก

กุล ศีรษะทองครับ ศีรษะทอง ครับ

ตำรวจก็เสิร์ชหาชื่อเลยค่ะ

อะสอบสวนไปก็ได้ความประมาณนึง

ไม่รู้ว่าดื่มเหล้าอะไรยังไงหรือเปล่า